ส่วนที่สงขลาค่ะลูกชายอดีตนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังค่ะ
คว้าปืนขึ้นมายิงตัวเองเข้าที่ชายโครงด้านซ้าย
หวังจะให้เจาะหัวใจเนี่ยนะคะในขณะที่นั่งดื่มกินกับพี่ชายและเพื่อน
อยู่ในบ้านของตัวเองเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากได้รับแจ้งเร่งเข้าไปช่วยเหลือเลย
และคนที่พยายามจะยิงปืนฆ่าตัวตายชื่อว่านายนิติพันธ์พวงศรหรือว่าเบียร์
อายุสามสิบสามปีค่ะบ้านที่เขาก่อเหตุอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
จากการสอบสวนพี่ชายพี่ชายชื่อว่าในสมบูรณ์เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุตัวเขาเองน้องชายแล้วก็เพื่อน
ตั้งวงกันดื่มกินกันอยู่ภายในบ้านสี่คน
แฟนของคนที่ก่อเหตุยิงตัวเองนอนอยู่ภายในห้อง
ระหว่างนั้นค่ะพูดคุยกันดีดื่มกินกันดี
จู่น้องชายชักปืนออกมาเลยแล้วก็เอาออกมายิงที่ชายโครงด้านซ้ายลงไปหนึ่งนัด
ฟุบลงต่อหน้าคนที่ตั้งวงที่นั่งคุยกันที่นั่งดื่มกินด้วยกัน
เขาบอกห้ามก็ห้ามไม่ทันตกใจก็ตกใจ
ไม่คิดว่าน้องชายจะยิงตัวเองต่อหน้าแบบนี้
น่าจะเครียดจากปัญหาชีวิตพี่ชายบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็เปิดเผยว่าทำไมถึงรู้ล่ะเพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็เอาโทรศัพท์น้องชายมาดูหาสาเหตุพยายามช่วยตำรวจหาสาเหตุเนี่ยนะคะ
ไปเจอข้อความอยู่ในโน้ตโน้ตก็คือพิมพ์ค้างไว้เนี่ยนะ
เขาบอกว่าเบียร์เบียร์หมายถึงผู้ก่อเหตุเขาพูดถึงตัวเองค่ะ
เบียร์ขอโทษเบียร์ทำผิดมามากเบียร์ทำให้พ่อแม่เสียใจผิดหวังมากพอแล้ว
เบียร์ช่วยอะไรไม่ได้เบียร์ขอโทษครับ
นี่เป็นข้อความที่เขาพิมพ์ค้างไว้ในโทรศัพท์มือถือ
พี่ชัยก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องคิดสั้นประชดชีวิต
ด้านตำรวจจะสอบสวนพยานแวดล้อมอีกครั้ง
เป็นการจงใจยิงตัวตายหรือว่ามีประเด็นอื่นหรือไม่นะคะ
สำหรับผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายเบียร์หรือว่านายนิติพันธ์เนี่ย
เป็นลูกชายของทนายความชื่อดังและเป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่น
ชื่อดังคนหนึ่งในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ